ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้เนี่ยแหมหลักฐานมันเริ่มจะชี้ชัดมากขึ้นนะ
เขาบอกว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าหลักฐานมันฟ้อง
อะไรเดี๋ยวว่าที่หวานใจคนใหม่ของพี่หนุ่มสอนรามก็แล้วกันอา
ไม่ใช่ใครที่ไหนแหละเธอคนนี้คนเดิมนะคะ

สาวนักบูอย่างคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์นั่นเอง
หลักฐานชี้ชัดมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
เธออยู่ร่วมในโมเมนต์สุดอบอุ่นในวันเกิดของคุณแม่ฝ่ายชาย
แล้วก็มีการถ่ายรูปกันแบบนี้คุณสามคน

นี่เป็นการเปิดตัวว่าที่สะพ้ายของคุณแม่หรือเปล่านะ
ดูจากคำอวยพรที่สาวติ๊กเนี่ยเขาบอกคุณแม่เขาบอกอย่างนี้คุณ
ขอให้หมาม้ามีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง
อยู่เป็นที่รักร่มโพร่มใสของหนูและทุกคนตลอดไป
เวลาหนูได้รับฟังคำสอนของมะม้า
หนูรู้สึกอบอุ่นใจมีกำลังใจมากๆรักหม่าม้านะคะ นี่เป็นข้อความที่คุณน่ารักนะ
ถึงหมาม้าของพี่หนุ่มนะเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว